ใครอยากจะจ่ายสิบบาทก็อิ่มได้คุณไปที่อ่างทองค่ะ
จะพาไปกินข้าวแกงยายชุนอิ่มอร่อยราคาประหยัดจ้า
บาทก็อิ่มได้แล้วแถมสดใหม่ให้เยอะ

ร้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนหน้าโรงเรียนวัดโลสุนทาวาสนะคะ
เจ้าของร้านคือนางสาวพัชรินเครือประสิทธิ์หรือยายชุน

คุณยายบอกว่าขายข้าวแกงราคาสิบบาทมานานกว่าสิบปีแล้ว
แล้วก็มีเมนูให้เลือกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวราดแกง

ก๋วยเตี๋ยวขนมหวานผัดไทยข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงกระเพาะปลา
น้ำพริกปลาทูทุกอย่างนี่แค่สิบบาทเท่านั้น
คุณยายบอกนะว่ายายเนี่ยขอขายแบบสู้เศรษฐกิจ
ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยรวมถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ที่สำคัญนะยายบอกว่าใครไม่มีเงินมามากินฟรี

ถ้าไม่มีตังค์ขอกินฟรียายให้ไหม ก็ได้ยายยินดี
แล้วต้องบอกนะว่ารสชาตินี่ดีมากใครได้ลิ้มลองมันต้องติดใจ
กลายเป็นลูกค้าประจำไปโดยปริยาย พูดแบบนี้แล้วไปอุดหนุนคุณยายได้นะคะ
ร้านเปิดตั้งแต่ตีห้าถึงหกโมงเย็นแต่หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันต่อสัปดาห์นะคะ
ร้านข้าวแกงยายชุนจังหวัดอ่างทอง